ว่ากันต่อเลยครับ ยกที่สี่ครับเดินหน้าลุยต่อนะครับ
เน้นที่ต้นขาเป็นส่วนใหญ่ครับทางด้านเหนือพยัคฆ์เอาเลยครับ
ฟันด้วยศอกแต่เพชรเดินติดตัวเสียบด้วยเข่าซ้าย
ฟันด้วยศอกขวามาบ้างแล้วครับธนาจักรเพชร
ถีบมา ลากเอาไว้เจอขวางหน้า เสียบได้ไหม้ไม่ทันครับโอ ย
ยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับ จ่าเพชรพยายามจะเล่นเครื่องเจอตัดล่างอีกแล้ว
โอ้โหมาอีกแล้วครับ เหนือพยัคฆ์จังหวะแกตัดล่างซ้ายขวา
โอ้ฐานล่างไม่ดีแล้วครับ โอ้โหเสียอีกหนึ่งนับจนได้ครับ
โอ้ยพยายามจะลุกขึ้นมาต้องบอกว่าตอนนี้ระบมทั้งสองข้างแล้วครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับโอ้ไม่ไหวแล้วครับ
สุดยอดเลยครับเช็คบินเป็นทางด้านเหนือพยัคฆ์โรงเรียนกีฬา
นี่แหละครับ กำลังสดกำลังห้าวเลยครับทางด้านเหนือพยัคฆ์
มาประเดิมที่นี่ครั้งแรกโชว์ฟอร์มติดตาแบบนี้
โอ้โหรายการขึ้นรอต่อได้เลยครับ
ดูนะครับจังหวะฟันโดนก่อนครับ
จังหวะบวกเข้ามาเจอสายตาความแม่นยำครับดึงนิดเดียวครับ
แล้วก็ฟันคืนเข้าไป นี่ครับจังหวะยกถีบครับ
เห็นท่าแล้วก็สับเลยครับนี่ครับหมุนครับ
โอ้โหแล้วยับกระแทกมาแล้วลงไปอีกที